เมื่อวานคอการเมืองที่รอสารรัฐธรรมนูลท่านวินิจฉัย
ปมแปดปีของท่านนายกประยุทธ์อยู่

เลิกลักเลิกลักเพราะมีเอกสารหลุดออกมาครับอ้างว่าเป็นเอกสารของอาจารย์มีชัยฤชุพันธ์
นะครับที่นายไทยกรพลสุวรรณนะครับ
แกนนำกลุ่มไทยไม่ทนนะ
ไลฟ์ผ่าน เฟซบุ๊ก ส่วนตัวบอกว่ามีเอกสารหลุดนะครับอยู่ในโซเชียลมีเดียเป็นความเห็นของอาจารย์มีชัย
คือตำแหน่งท่านเนี่ยคือมันสำคัญไงเป็นอดีตประธานกรรมการร่างรัฐธรรมนูล
ที่ตอบสารรัฐธรรมนูญว่าต้องเริ่มนับการดำรงตำแหน่งนายกของพลเอกประยุทธ์เนี่ย
เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบ ซึ่งรัฐธรรมนูญเนี่ยบังคับใช้
แล้วก็มีการชี้แจงถึงบันทึกการประชุมของกรรมธิการ
ว่ากรทเนี่ยไม่ได้รับรองนะเพราะคนสรุปรายงาน
จดไว้ไม่ครบใช้เป็นหลักฐานไม่ได้ซึ่งคุณไทยกร
มั่นใจว่าเป็นเอกสารจริงที่มีคนปรารถนาดีต่อบ้าน
ต่อเมืองเอาล่ะ โฆษกขออภัยครับ รองโฆษกประจำ สำนัก การประปาส่วน วันนี้มันมีเอกสาร
นายกรัฐมนตรีออกมาตอบโต้เลยนางสาวทิพานันสิริชนะ
เธอบอกว่าสังคมหยุดวิพากษ์วิจารณ์ก่อนได้ไหมคือ
เอกสารดังกล่าวก็ไม่มีใครรับรองว่าเป็นเอกสาร
จริงนะครับอยู่ในกระบวนการวินิจฉัยของสารรัฐธรรมนูล
แล้วก็ฝากไปถึงฝ่ายค้านว่าคุณต้องเชื่อมั่นสารรัฐธรรมนูญสิ
ก็คุณน่ะเป็นคนยื่นคำร้องเราปิดท้ายกันที่อาจารย์
วัญชัยสอนสิริครับสวฮะบอกว่าหากสารรัฐธรรมนูลมีความเห็น
ตามอาจารย์มีชัยคือนับ สองพันห้าร้อยหกสิบ พลเอกประยุทธ์เนี่ยจะอยู่ได้
ถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ใช่ไหมดังนั้นการเลือกตั้งอีก
พลเอกประยุทธ์จะอยู่ได้ไม่ครบสี่ปีและ จะอยู่ได้ปีครึ่งนะ ค่ะ
ปีครึ่งไม่ถึงสองปีถ้าอย่างนั้นเดาคาดการณ์ว่า
ท่านนี้คงจะไม่เล่นการเมืองต่อนำไปสู่การแก้ไขมาตรา
ที่จะปิดสวิตช์สวอะไรกันเนี่ยท่านก็เลยมองว่าจะมีหรือไม่มี
ก็คงไม่ใช่เรื่องสำคัญแล้วล่ะ